จากธนาคารกรุงเทพ ยาแผนโบราณตรา
คุณสำริด สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ติดเออติดแล้วเนาะข่าวใส่ไข่สด

นี่ฉันอยู่กับอีกสองคนนี้พิเลนทุกครั้ง

ก็อย่าลืมนะฮะส่งไลน์เข้ามาได้

คุณจะได้เป็นลายกิฟต์โค้ดไปด้วยนะครับมูลค่าหกสิบบาทนะฮะ
นี่นะครับส่งมาได้นะครับตามที่อยู่นี้เลยนะฮะ
ข่าวใส่ไข่ถามตรงไทยรัฐนิวโชว์นะฮะแล้วก็ชุวิตตีแสกหน้า
แล้วทีมงานจะส่งไลน์ gift code ผ่านไลน์ ไอ ดี ของคุณเนี่ยภายในเจ็ดวัน

แม่วันนี้แองจี้ดูดูชุดแองจี้เตรียมอ่านอยู่

เออมีรัฐยมด้วย เออ ซ้อนก่อน

โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ทำให้เขายุ่งยากครับอีก

ฉันอยากถ่ายอันนี้ให้คุณนิดรพันธ์ดูจังเลย

เราเข้าข่าวกันเลยดีกว่าหนุ่มยาลิส
พี่ที่เขาบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสสังคมที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
หนุ่มยาลิสนะครับใช้ไม้เบสบอลตีรถเจอสามข้อหานักเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะหนุ่มยาริสมอบตัวแล้วนะฮะถูกแจ้งสามข้อหาหนักนะครับ

ขับรถนะฮะไล่กวดรถกระบะของพ่อค้าขายของในตลาดนัดนะครับ
คว้าไม้เบสบอลเนี่ยลงไปหัวที่กระจกแคปหลังจนแตกกระจุยเลย
หลังจากนั้นไม่พอนะยังอุตส่าห์ขับรถตามเข้าไปอีกนะครับ

ขับรถพุ่งชนทั้งที่เขามีลูกอายุสองขวบอยู่ในรถด้วย

ถือไม้เบสบอลลงไปแล้วก็ไปตี
เขาก็กลัวไงเขาก็ขับรถหนี
ขับรถหนีไอ้นี่ก็วิ่งขึ้นรถขับ

เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็มาให้ปากคำแล้ว

เหมือนกับไปปาดหน้าเขาแล้วชนเขาอะ

แต่มันมีเด็กอยู่บางทีเราก็ต้องเว้นไว้บ้างไหม

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนิอับดุลอาชิสนะครับ
ให้การบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยแบ่งเป็นสามช่วงนะฮะ
คือโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยรถกระบะของนายอนุสรเนี่ยนะครับ
กลับรถตนก็หยุดให้กลับแล้วครับ
แล้วก็แต่แต่กลับรถแล้วเนี่ยก็ขับเบียดขวา

ทำให้กระจกมองข้างข้างซ้ายเนี่ยเสียหายไปนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเมื่อตนขับรถไปบังหน้า
ให้หยุดแล้วก็เคาะกระจกสองครั้งไม่ยอมเปิด
ก็เลยไปหยิบไม้เบสบอลลงมานะครับเพื่อป้องกันตัว

ก็เลยใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตีกระจกนะครับ

เหตุการณ์ที่สามคือเหตุการณ์ที่นายอนุสร

แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ขับรถไปบังหน้า

ทำให้รถนายอนุสรเนี่ยเสียหลักไปชนรถคันอื่นเข้า

คือเรียกว่าณวันนี้เขาก็บอกนะเขาบอกว่า

พลนายอนุสรเนี่ยก็ขับรถไปเบียด

ยังไงก็แล้วแต่เถอะก็หงายการ์ดไม่อย่างนี้ไง

แต่มีเด็กอยู่เขาบอกเขาตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้

ไทยรัฐของเราก็ไปไปถ่ายเหมือนกัน ผม

คุณอะไรเนี่ยคุณนิอับดุลอาชิตเนี่ย

คุณอาจจะไม่ได้ห่วงลูกคนอื่นห่วงลูกตัวเองก่อน

ไอ้การที่คุณบอกว่าคุณไม่เห็นลูกเขาอยู่ในรถเนี่ยของคนนั้นเนี่ยเข้าใจได้
แต่คุณต้องห่วงลูกว่าถ้าคุณขับรถชนไปอย่างนี้แล้วคอคุณหักตายลูกคุณทำไง

คุณไปทำแล้วเขาตายคุณติดคุกลูกคุณทำไง

เขาบอกบันดาลโทษะในช่วงนั้นเพราะว่าเหมือนกับไปเบียดเขาก่อนแล้วก็เหมือนเขาก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยการถือไม้เบสบอลลงไป
บางทีเขาก็พูดอย่างนี้ คืออะไรทำไมต้องปกป้อง
คือตัวเองลงไป เพื่อจะไปทำร้ายเขา

จะมาทำร้ายเขาเหรอคือไม่ที่
คือตอนนี้เขาบอกว่าที่ถือไม้เบสบอลลงไป
เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าคนขับรถกระบะเนี่ยนายวุศรเนี่ยจะไปทำร้ายเขา
แต่นายนุสรเองเนี่ยพอเห็นถือไม้เบสบอลมาถือว่าไม่ดีแล้ว

ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็อีกเป็นหนึ่งข่าว
ที่คนแชร์กันเยอะทั้งภาพวงจรปิดแล้วก็มีการคอมเมนต์มากมายต่างนานาเหลือกัน

แต่เมื่อวานนี้อีกหนึ่งประเด็นที่โอ้โหคุณเหนื่อยเนอะ

ดีไงเขาเป็นผู้รากมากดีฉันลืมไปเขาเป็นผู้รากมากดีบอกบางไปหมดเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็แล้วแต่อุ๊ยเธอเล่นเองเอาเองวันนี้เธอเก่งจริงเธอเล่นเอง
ตบเองทุกสิ่งทุกอย่างเอง

สิวหัวช้างด้วยข้างหลังเนี่ย โอ้ อายุปูนี้ยังมีสิวอีกเหรอ ใช่

อีกหนึ่งข่าวที่เมื่อวานคนพูดถึงกันเยอะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังจะมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ซึ่งคนเขาก็ไปถามนายกกันเหมือนกันว่าเอายังไงทำไมจะต้องสร้างแบบหอคอยชมเมือง สูง
เมื่อวานมีการเคาะแล้วนะฮะสำหรับการสร้างหอชมเมืองกรุงเทพมหานคร
ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ว่ากันว่าจะสูงที่สุดในประเทศไทย

สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักที่เมื่อวานคนก็พูดถึงหอคอยชมเมืองหอคอยชมเมืองจะเป็นแลนด์มาร์คส่วนใหญ่เนี่ย
วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ สิบ ข้อเกี่ยวกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของของของเมืองไทยกันสักหน่อยดีไหมฮะ
เขาบอกวันที่สิบสามตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยนะเมื่อปีที่แล้วสิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
คอรมอลเขามีมติเห็นชอบให้โครงการก่อสร้างหอชมเมืองเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาล
ก็นึกว่าคุณเป็นคนที่สืบชอบติดตาม
ไหร่คุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์นะฮะเวลาทำรายการนะครับ
จะฟังไหมจะฟังไหม เขาบอกว่าชอบจังเลยพิธีกรแข่งกันพูด
นี่ดิฉันพูดน้อยสุดแล้วนะ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเธอหล่อว่ากเธอเธอทำตาแบบนี้
จะรู้จักหอคอยไหม หอคอยหอคอยใช้งบวงเงินในการสร้าง เจ็ดพัน หกเฮ้ยหกร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาท อะสิเอาต่อ ไปจับ
เท่าไหร่นะ เจ็ดกูพูดไปแล้วไม่ได้ฟังเลยเหรอเมื่อกี้เนี้ย
กรุณาใช้คำว่ากูนะฮะวันนี้เพิ่งคุยกันทางกสทชมานะครับ
ก็บอกว่าคุณพูดจาหยาบคายมากเลย
ล้านบาทก็คือ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน ล้าน

สงฆ์เนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบในการน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ดำเนินโครงการเขาว่าอย่างนั้น นะอ๋อโอเค
พื้นที่ที่ตั้งนี่ก็คือแถวไหนพี่พี่หนุ่มถาม
ตรงเจริญนครซอยเจ็ด แถวถนนเจริญนครตรงเขตคลองสานนะกรุงเทพ
ซึ่งอยู่ในความครอบครองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยประเมินงบลงทุนครั้งแรกที่ตั้งไว้เนี่ย สี่พัน ล้านบาท
ตอนแรกเลยนะตั้งไว้สี่พันล้านบาท
ล่าสุดมีรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในย่านเจริญนคร
กำลังอยู่ในการพิจารณาระหว่างพัฒนาพื้นที่นะอย่างต่อเนื่อง
หมายถึงว่ามันเป็นจุดแลนดมาร์คเพราะฉะนั้นอีกหน่อยนักท่องเที่ยวมา
จะได้สะดวกกับการเดินทาง นี่เขาลอดนะเขาลอดอุโมงใต้น้ำไปเลยนะ
โครงการนี้ดำเนินโครงการไปตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้ปรัชญาศาสตร์พระราชา
และขอความในรูปแบบประชารัฐหลังหักค่าใช้จ่ายไปดำเนินการทางเชิงสังคมนะฮะ

หอชมเมืองกรุงเทพมหานครจะกลายเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ความสูงเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตรนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตรมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร อืม
ก็เมื่อเทียบกับหอคอยแห่งอื่นๆในประเทศไทยก็ถือว่าสูงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้ว

พี่ม้าเปิดใจเรื่องความรักหน่อยค่ะ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเขาส่งมาเอง
เบื่อหน่าย หอคอยจะไปแต่งงานที่หอคอยไหม
ไม่ ตั้งหลายปี แต่งสิ แต่งสิ แต่งเสร็จแล้วโดดลงมาด้วยนะ ไปแต่งงาน

รุปแล้วไอ้หอคอยนี้จะ เทียบเท่ากับตึกสูงอื่นทั่วโลก

เท่าที่อ่านมาแล้วจำได้นะ

เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครในการที่แล้วไปดูที่ในในโครงการเขาทำอะไร
ก็ทำหอขึ้นไปแล้วให้คนขึ้นไปชมข้างในมีอะไร มีอะไรรู้ไหม
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชาติไทย สถาบัน ไม่ใช่เรื่องธุรกิจเลยเลย
นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เห็นว่าเราก็เราก็มีส่วนร่วมกับเขา
เขามีส่วนร่วมกับเราเราก็รัฐก็ไม่ต้องออกไม่ได้ใช้เงินใช้ตังค์
แล้วก็หาที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นก็จริงแล้วก็มันเป็นที่ที่ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว
ก็มีการโยกสลับที่ไปจัดหาที่ใหม่ให้เอาหน่วยงานอะไรตรงนั้นน่ะ
รู้สึกเป็นสถานีตำรวจหรือสักอย่างมั้งขยับไปที่ที่ใกล้ๆกันตรงนั้น
นี่มันต้องดูอย่างนี้สินะไป

ใช่เอื้อประโยชน์ใคร ถ้ามองงี้มันก็เอื้อประโยชน์ทั้งหมดอะสร้างตรงนี้ก็ไปเอื้อตรงโน้น ถูกไหมล่ะ นะก็อย่างที่นายกรู้ยังอะรู้ยังรู้ไหมเขาทำอะไรรู้ไหมรู้ไหมเขาทำอะไร รู้ รู้แล้ว ข้างในมี

แล้วก็สามารถชมวิวทิวทัศน์รอบโค้งแม่น้ำเจ้าพญาในแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้

ไม่น่าจะเกินสักสองกี่ปีเขายังไม่ได้กำหนด

เอามาอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องช็อกทีเดียว
ถ้าเกิดคุณทั้งสองคนไปเจอแล้วจะเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะทำยังไง

สำนักงานข่าวต่างประเทศเขารายงานว่ามีนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งนะ
ซึ่งเดินทางไปซื้อของที่เมืองรุยหลียูนาน
เมืองยูนานอันเป็นแหล่งที่เขาขายหยกกัน
นะแล้วเธอก็ไปลองหยกนะเป็นกำไรหยก
ในร้านที่เขาขายนี่แหละนะเป็นเครื่องประดับร้านหนึ่งนะซึ่งต้องบอกว่ากำไรเนี่ยหยก
มูลค่าสามแสนหยวนหรือว่าเป็นเงินไทยก็
หนึ่งล้านห้าแสนนะคะอุ้ยก็พอ เป็นลมทำไม
เป็นลมเพราะว่าพอตอนเธอถอดออกมา
ดันหักออกเป็นสองส่วน

ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเลยทันทีนะ

ใช่อยู่มันหักเลยมันเปราะ

เรียกเอาเป็นเหลือแค่นี้ก็แล้วกัน
จากสามแสนหยวนใช่ไหม

ก็ประมาณสักแปดแสนกว่าบาท

อายาอ้วมีแค่มึงหยวงอะ

ใช่ไหมในเมื่อของแสดงของคุณไม่มีคุณภาพดิ
เป็นหยกแล้วมาแตกอย่างนี้แล้วไปคิดเงินเขาได้ยังไง

ก็ต้องรอไปขึ้นศาลกันเลยทีเดียว
ทำยังไงล่ะตอนนี้เนี่ยคนที่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีเนี่ย
เขาก็เลยเข้ามาเนี่ยพูดคุยกันในอินเทอร์เน็ตเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้เลยนะว่ากำไรเนี่ยราคาไม่น่าจะถึงแบบนั้น
มันน่าจะอยู่สักประมาณแบบว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน หยวน

บวกอยู่แล้วสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ตอนนี้พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็คงจะเอาราคาต้นทุนกำไรนิดหน่อย
แต่ว่าทางนี้เนี่ยพวกที่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับ

เป็นร้านปุ๊บมันจะแข็งและสีมันจะสดกว่านี้

นี่มาอีกแล้วนะฮะ

จี้นี่เป็นคนที่แบบว่ารุ่มล่ามมาก

สดจากไร่ชมเจริญฟาร์ม คุณแม่
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็นแฟนคุณแม่เอามาให้
เห็นโบสีชมพูแต่ไม่ใช่ค่ะ

คือเรียกว่าอันนี้บอกก่อนเลยเมื่อกี้เราชิมกันไปแล้วเนี่ยนะ
อร่อยหวานชุ่มฉ่ำชื่นใจมากนะครับ
แต่ว่าอยากจะชิมเองต้องไปชิมได้เลยนะครับ
ที่ไร่ชนเจริญฟาร์มนะครับ
หรือเจียไตฟาร์มกาญจนบุรีนะครับ
อยู่ที่กาญจนบุรีใกล้กรุงเทพนี่เองนะฮะ
ที่นี่มีสินค้าเกษตรเยอะแยะมากมายนะครับ
ผลไม้สดผลไม้แปรรูป
เมลอนฟักทองริยบัตเตอร์บัตเตอร์นัทนะฮะ

เดินเที่ยวชมไร่แล้วก็ปิดท้าย
ห้ามพลาดกับเมนูน้ำเมลอนปั่นเย็นชื่นใจหอมหวาน
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ

เนี่ยสุดยอดเลยนะ นี่นี่นี่การเดินทาง ไหนคุณจะกินอะไร มะเขือเทศคุณกินเป็นเหรอกินไม่เป็นอีก คือ อะนมนมนมฉันจะ เอาให้ผมกินเม็ดนึงสิ มีอะไรอะ มะเขือเทศ อันนั้นคืออะไร

ธอคนเขาถามก็ว่าเดินทางกันไปยังไง อันนี้ ใครถามคุณ

ก็เดินทางผ่านตัวเมืองเส้นทางกาญจนบุรีไซโยก
ทางหลวงหมายเลขสามสองสามระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ใช้เวลาการเดินทางจริงประมาณสองชั่วโมง
ไร่ชมเจริญฟาร์มจะอยู่ขวามือก่อนถึงเมืองมาริกา

หรือใครที่ไปเที่ยวเมืองกาลนะฮะ
แล้วก็เอาง่าย

ชมเจริญฟาร์มเนี่ยเขาฝากมาอย่างนี้

จะไปไปฝากคุณยาย เนี่ยเดี๋ยวจะไปฝากย่าหน่อยย่าอยู่
ถ้าจะให้กินให้อร่อยเขาจะให้บอกอย่างนี้นะคะเขามีเคล็ดลับนั่นก็คือล้างให้สะอาดก่อนนะ
พอหลังจากที่คุณล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะประมาณสักสิบองศา
เก็บไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ถ้าสมมุติว่าใจร้อนอยากจะทานเลยไม่มีปัญหานะคะ โอ้
เราก็นำไปแช่ตู้เย็นก่อนสักสามชั่วโมงล้างก่อนนะ แล้วแช่ตู้เย็นสามชั่วโมงล้างก่อนนะ
หลังจากนั้นเมลอนก็จะหอมหวานชื่นใจเลย
บอกว่าคุณภาพของประเทศไทยเนี่ยวันนี้พอกับเมืองนอก
บางอย่างดีกว่าเมืองนอกแล้วด้วยอยากไปเที่ยวนะฮะชมไร่ชนเจริญฟาร์ม
อยากไปกินเมลอนถึงที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ส่วนใครที่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว
ตลาดไทยก็มีแล้วตลาดสี่มุมเมืองก็มีแล้ว
วันนี้กระจายสินค้าคนไทยได้ทานของดีกันทั้งประเทศแล้วจริง
ยังมีผักมากมายนะครับคุณดูเอาเองกัน
มีมะเขือเทศฟักทองลูกเล็กน่ารับประทานมาก
เดี๋ยวขอเอานี่ฟักทองกลับไปฝากย่าหน่อยนี่ย่า เอาไปให้ย่า

ฉันก็อยากเอาไปบ้างเหลือบ้างไหม นะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะกลับมานะศาสตร์ของตัวเลขข่าวแปลกทั่วไทย

แปลกๆทั่วไทยคุณเตรียมตัวกันไว้ให้ดีฮะ ทำไม สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

รู้สึกตัวเองไม่ได้มาเล่าเรื่องแปลกอย่างนี้นาน
คิดถึงคิดถึง ทำไม
ทำไมคนมีความรักอย่าเบะปากอย่างนี้ได้ไหม

คลอดอยู่บนรถโดยมีรถกู้ชีพของโรงพยาบาลเนี่ย
เดินทางตามมาทำช่วยทำข้อที่หลังนะครับ
ทีนี้หลังจากนั้นคอลอตเตอรี่ก็อยากจะรู้คอตัวเลข

ทะเบียนเนี่ยนะฮะเป็นทะเบียนรถวีโก้นะฮะ

กรุงเทพมหานครของนายเกียรติสิรินะฮะ
อิตะยะโสอายุ

อันนี้ผมว่าเขาไม่ได้บอก
เพราะว่าเขาต้องบวกต้องลบจนถ้าผู้ชาย บวกลบ ในนี้เหรอ
เขาบอกว่าอย่างนี้ขณะที่นายเกียรติสิริเป็นนายจ้าง
ขับรถพานางบานชื่อนางบานนะ
ลูกจ้างนะฮะชาวลาวเนี่ยนะครับไปเจ็บท้องไปคลอดนะฮะ
ไปคลอดที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
แต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าปากมดลูกเปิดแค่สามเซนติเมตร

จึงไปคลอดที่โรงพยาบาลเลิศสินที่ฝากท้องเอาไว้
อย่างไรก็ตามจากนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนรถติดมาก
ก็เลยทำให้นางบานเนี่ยคลอดลูกอยู่ในรถของนายจ้าง
หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งมาถึงที่ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบ นะฮะ
ซอยพุทธมนตรสายสองที่สิบเอ็ดแขวงหลักสองนะฮะที่บังแคนะครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยผู้นิยมเสี่ยงโชคนะครับ
ก็ได้มีการเอาเลข เลขของรถในจ้างเนี่ยไปตีเป็นตัวเลขกัน เลขทะเบียนรถ
คือเลขหนึ่งทะพุเท่าคอควาย
สองสามหกศูนย์ นั่นคือทะเบียนรถนะฮะนี่คือเรื่องแปลก
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาว
แต่อันนี้เด็ดกว่ามันเกิดที่จังหวัดชัยนาท ทุก อืม
ทุกครั้งที่เวลาที่วันเศรษฐกิจแห่งชาติเกิดขึ้น
ก็จะมีพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนกันคุณ
ซึ่งมีพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาอยู่ที่วัดระหว่างทำพิธีเนี่ย
สมาคมคนรักเลขเนี่ยได้บอกสองเห็นเป็นสองบ้างเลขเป็นสามตัวบ้าง

คุณเชื่อไหมว่าที่นี่มันก็เป็นเรื่องแปลก
อันนี้เรื่องแปลกจริงเราไม่ได้พูดถึงเรื่องหวยหรืออะไร
คนที่ได้เลขจากที่นี่ไปเนี่ยรวมๆกันแล้วงวดที่แล้วนะหลายล้าน หลายล้านอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดมาแล้วเราไม่ได้สอนให้ใครงมงายแต่ปราก ไม่ได้พูด
ช้าถอนหายใจ คุณถอนหายใจทำไมอะ ทำไม ไม่ได้ให้ง
มงายไม่ได้พูดถึงตัวเลข ไม่พูดถึงหวยแต่ พูดถึงสิ่งที่มันเกิดมาแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงคุณ นี่ไงใครนั่งอยู่นั่นน่ะ ฤาษีฤาษีฤาษี คุณเชื่อไหมว่าเมื่อวานเนี้ยคนกว่า สองร้อย คนเดินทางไปยังวัดอัมพา อัมพวนารามนะฮะหรือวัดหลังดอน เพื่อร่วมพิธีอัญเชิญเจ้าแม่
คียนมาสถิตยังไม้ ตะเคียนจำนวน สามท่อน เขากำลัง ถู ทำไม หนุ่มแอปถามว่าเขา ทำอะไร นี่นี่นี่คุณเห็นไหม คุณเห็นนะนะ ต้น ตะเคียน เนี้ย สามท่อนแต่ละท่อนอายุไปแล้วร้อยปีคุณแต่ละท่อนมีความยาวกว่าสิบเมตรสองท่อนขนาดสองคนเอ๊ะแล้วเขาทำอะไร อะคนเสื้อแดงเขาถูอะไรอยู่นั่น ก็ถู ไปอย่างนั้นแหละ นี่ไงเหรอนี่นี่นี่นี่นี่เฮ้ยผมเห็นนะ เห็น เลขสอง เหรอ พี่เห็นเลขห้า ออกโอบอะคุณคิดดูเองแล้วกันอีกท่อนหนึ่งเนี่ยประมาณหกเมตรสามคนโอบโดยทั้งสามท่อนเนี่ยนะฮะ
ที่บึงอ้อซึ่งเป็นบึงน้ำเก่าแก่ขนาดใหญ่สำหรับตะเคียนสามท่อนนี้
แท้ที่จริงแล้วเขาบอกเป็นของเจ้าแม่ดอกสร้อย เขานะใครที่บอก
ประชาชน ประชาชนบอกแถวนั้นประชาชนในละแวกนั้นบอกว่าประชาชนบอกมาโอเค
เป็นเจ้าแม่ดอกสร้อยเนี่ยหนึ่งท่อน เจ้าแม่สร้อยฟ้าอีกสองท่อนคุณ
รวมกันแล้วเนี่ยรวมกันเป็นต้นเดียวส่วนช่วงสำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอย
เขามีวิธีอะไรกันรู้ไหมพี่ม้าอะไรอ่ะน้ำตาเทียนอ๋อใช่หยดลงไปอย่างเงี้เหรอ
ในขณะที่เขาทำพิธีนี้นี่คุณหนุ่มดูดูดูดูดูน้ำตาเทียนเนี่ย
หยดลงโอ่งน้ำมนต์นะก็เห็นเป็นต่างนานาบางคนบอกว่าเห็นเป็นเลขห้า
บางคนบอกเห็นเป็นเลขศูนย์ส่วนพรามที่ทำพิธีนั้นก็บอกกับชาวบ้านที่มาร่วมทำพิธีว่า
ให้นับก้านทูบเอาอย่าไปดูน้ำมนต์ ให้ไปนับก้านทูบนะที่ปักของเส้นไหว้ นับเลย
โอ้โหคราวนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนเป็นนักก้านทูบกันสู้ตายเลยได้ก้านทูบ สี่ร้อยห้าก้านฮะ โอ้

ลักษณะแปลกเออทำไมมันเป็นแปลกมาได้อย่างนี้เนาะ
คุณโอ๊ะคุณโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะทำไม ตาของคุณกล้วยประหลาด อ่า

คุณเป็นคนชอบกล้วยประหลาด หลาด

เมื่อวานนี้นะหลังเทศบาลเหมียงง่า

นายนฤทธิ์ศรีทองวันอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าเนื่องจากมีปลีแล้วก็เครือออกกลางต้น
ออกไปตรงกลางต้นเลยทีเดียวนะ

แต่มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมา
พวกนี้เขาชอบมาตัดเอาใบกล้วยไปใช่ไหม
ซึ่งก็พูดปากต่อปากกันไปเลย

ก็เลยมาจุดทูบจุดเทียน

เนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียว
สำหรับเครือกล้วยที่ออกมาเป็นปรีดังกล่าวที่คุณเห็นเนี่ย
ทั้งหมดมันมีทั้งหมดเนี่ยสี่หวีเลยนะ

ประมาณสักสี่สิบแปดลูกได้

ไม่อยากจะบอกว่าไปตีมตัวเลขกันหน้า

ลก เออแบบว่างมงายอย่างนี้
นะเอางี้ก็เลยเป็นเลขประมาณ

เอาอย่างนี้เราหยุดเรื่องงมงายดีกว่า
ปรากฏว่าอันนี้น่าจะเด็ดสุด
เราไม่งมงายแล้วมันเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งคุณ
สร้างความฮือฮาให้นักแบบว่าทุกคนที่มองหาตัวเลขอยู่
เกิดจากไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่ไหน

นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่ไหนเนี่ย
คนก็จะสังเกตว่าทะเบียนนายกรัฐมนตรีใช้อะไร
ทะเบียนรถที่ใช้เนี่ยไปตรงกับอดีตนายกยิ่งรักชินวัฒน์
หรือนายกปู ซึ่งนายกปูเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อวันที่ยี่สิบกว่า
นายกปูอายุครบห้าสิบปีทำให้เลขนี่
นี่ก็เป็นทะเบียนรถของนายกตู่ที่ใช้ในการลงราชการ
วันนั้นที่ใช้ปุ๊บตรงกับอายุนายกปูพอดี
ผู้สื่อข่าวบอกรายงานบรรยากาศที่ร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยไม่เหลือเลย
เพราะว่าเป็นไปได้ยังไงนายกตู่ นายกนายกตู่ใช้ทะเบียนรถ
ตรงกับอายุนายกอดีตนายกปู
โอ้โหนักเสี่ยงโชคเนี่ยทยอยเดินไปใช้บริการเสี่ยงโชคเลขเด็ดประจำงวด
วันที่หนึ่งกรกฎากันอย่างนี้นะฮะเขาบอกแน่นเลย
พบว่าลูกค้าส่วนใหญ่ต่างพากันไปหาซื้อเลขดังกล่าวคือ
ซึ่งเป็นหมายเลขทะเบียนรถที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีใช้ในการลงตรวจพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
และยังเป็นเลขของอายุของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีที่มีอายุครบห้าสิบปีเมื่อ กี่วันที่ผ่านมา อืม
นี่นะฮะมาเรื่องนี้บ้างดีกว่าครับ
ป่าคำชโนธนะฮะวอนประชาชนที่มากราบไหว้ให้เลี่ยงในวันหวยออก

เขาบอกวอนผู้เลื่อมใสนะครับที่จะไปไหว้ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมนะครับ
ขอให้มาหลังวันหวยออกหนึ่งอาทิตย์และหลีกเลี่ยงวันหยุดยาวนะครับ
เพื่อความสะดวกในการเข้ากราบไหว้ด้วยนะครับ
เดินทางมากราบไหว้นะปู่ศรีสุโธรวมถึงแม่ย่าศรีปฐุมานะครับ
ที่วังนาคินคำชโนธในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
และสุดสัปดาห์นะครับท้ายใกล้วัน
และสัปดาห์สุดท้ายใกล้วันหวยลอตเตอรี่เนี่ย
จะออกเนี่ยเดินทางมาจะเป็นจำนวนมาก
โดยวันไหนนะครับที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมากนะครับ
จะต้องยืนรอคิวอยู่นานเกือบสี่ชั่วโมง
ถึงจะเข้าไปที่ศาลได้นะครับ
นายพงศักดิ์ศรีชนะกรรมการบริหารคำชโนธนะครับ
ก็ได้มีการกล่าวบอกว่าคณะกรรมการบริหารเกาะคำชโนธ

ที่ต้องมายืนเข้าแถวรอตั้งแต่เช้า
ถึงแม้ทางคณะกรรมการจะจัดไหว้ด้านนอกเกาะคำชโนธ

แต่ก็ต้องการเข้าไปไหว้ด้านในเหมือนกันนะครับ
เพราะต้องการไหว้ปู่กับแม่ย่านะครับ

และขอแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบนะครับว่า
หากต้องการมากราบไหว้อย่างสุขสบาย

ขอให้มาหลังวันหวยออกหนึ่งอาทิตย์นะครับ
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาไหว้แบบบางตามาก

แล้วก็ไปไหว้ที่เขาบอกว่าจุดที่แบบว่าเป็นเป็นบ่อน้ำศักดิ์ทรงศักดิ์สิทธิ์นี้ไป

เดี๋ยวเราสองคนจะไปหาคุณที่จังหวัดของคุณเลยนะฮะ

นี่ไง ช่วงหน้าชมพู่นะครับแล้วก็นางเอกพอพานมาทำงานพร้อมกินละมุด

เออใครวะนางเอกพอพาน

ฉันก็รู้แล้ว สนับสนุนโดยช็อกกี้เวเฟอร์ซอสไส้ครีมเนยซัปโปโร อืมนะ เอาละค่ะลูกสาวดิฉันค่ะ ก็เพิ่งเกิดไปเมื่อเอ๊ะเดี๋ยววันไหนนะ นาง
วันนี้เลยวันนี้ใช่วันนี้วันนี้เลย
กำลังเป็นคุณแม่สมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้นะคะอีกเดือนน่าจะสิงหา
สิงหานี่แหละนะก็จะแบบว่าคลอดแล้วล่ะนะคะ
ก็เป็นวันเกิดของชมพู่นะคะถือโอกาสก็นำพวงมาลัยเนี่ยนะคะ
ซึ่งแบบว่าบรรจงร้อยด้วยดอกมะลิสวยงามมากเลยจะวงก็เริ่มเลยนะ
ไปไหว้คุณแม่ ถือเป็นการแสดงความกระตันอยู่กระตะเวที
ระลึกถึงนะฮะพระคุณของแม่ที่ต้องเจ็บท้องเพื่อคลอดลูกน้อยออกมา
อืมนี่เขาบอกได้รับสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วขอบคุณไทยรัฐทีวี จ้าดีจังเลย
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่แบบน่าทราบซึ้งมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ภาพนี้เนี่ยได้มาจาก
แอดแทนสตูดิโอนะฮะซึ่งเขานำภาพอันประทับใจเนี่ย
มาให้กับแฟนคลับของชมพู่อรยาได้ชื่นชมในวันเกิดของลูก
คือวันที่เป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ อีกไม่นานนะคะหมวยก็จะเป็นแม่โดยสมบูรณ์แบบเช่น กันอืม อืม
เขาตั้งชื่อลูกไว้ยัง แต่เขาตั้งแล้วใช่ไหม เขาไม่บอก ใช่เขาไม่บอก
พี่ม้ารู้แล้วใช่ไหม นั่นไง พี่ม้ารู้ แล้ว ไม่บอก ไม่บอกยังไงก็ ไม่บอก
มีคนสงสัยได้ไงชื่อ นี่ไง ใช่ไหมล่ะ ไม่บอก

เอามือล้วงกระเป๋า มีคนตั้งข้อสังเกตว่าชื่อคือตรง
โหนี่วันเกิดของชมพู่สามีดีเด่นมากนะฮะคือพี่น็อตของเราเนี่ยก็พาไปเลี้ยงฉลอง

ก็เขาเขียนอย่างนั้นนะ เออเขาเขียนมาแล้วไง ก็เขาจะเขียนอะไรมันก็มันก็แมนแฮชแท็กได้หมดทุกเรื่องราวเลยนะ

ก็ฉลองกันท่ามกลางครอบครัว

ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลดีที่สุด
เมาส์สนั่น นางเอกหน้าหวาน อะไรอีกอะ

ฉันไม่อยากอ่าน นางเอกหน้าหวานก็เยอะมากเลยนะ

โอ้ยตายเออหน้าหวานพอผ่าน
มากองละครพร้อมกลิ่นละมุด เหม็นหึ่งขี้วีนเหวี่ยงขอวอนเลิกเหล้าเข้ากองซะเถอะ มี เออดิงดังดัง มี เรื่องเมาส์แรงเออครับใครครับใครก็แสดง ว่าดื่มมา ตั้งแต่เมื่อ คืน

เมื่อล่าสุดขอบอกวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพัน
ไซต์ชื่อดังได้เปิดเผยเรื่องราวของนางเอกหน้าหวาน

ผู้ทำงานพร้อมกลิ่นละมุดเหม็นหึง

ก็ทำเอาคนรอบข้างได้กลิ่นไม่พึงประสงค์หลายกลิ่นเลยทีเดียว
อย่างเมื่อเช้าวันก่อนนางเอกหน้าหวานพอพาน
ก็มาถ่ายละครแต่เช้านางมาตรงเวลาเป๊ะ
กองกี่โมงกี่โมงนางไม่เคยเลท แต่ เบอร์กามอสเธอจำบทไม่ได้ มันไม่ใช่แค่นางเอกอย่างนี้คนเดียวหรอกผมจะบอกให้พระเอกนี่ก็มี แบบนี้เหมือนกันมากองนี่มาตรงเป๊ะมัน ก็ใช่

มีทำไมจะไม่มีไปทำงานอยู่ใกล้พอยืน
กำลังพูดพูดไปละมุดสุดฤทธิ์เลยอะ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

ไม่ใช่มีคนเดียวหรอกในวงการ มากจะบอกให้นี่ไม่ได้เอามาคนในวงการมาขายกันนะแต่อยากให้ลดละเลิกซะ เยอะ
อยู่ในวงการบันเทิงควรทำตัวที่ดีเหมือนผมเหมือนมดดำเหมือนพี่ม้า
โอ้ถูกต้อง จะได้เป็นตัวอย่าง
คนหนึ่งรูปหล่ออีกคนนึงก็เหมือนกันนี่ข่าวว่ามา

นัดเจ็ดโมงมาบ่าย สามทุ่มเจ็ดโมงมาสามทุ่ม

ไม่ใช่อันนั้นคือพระเอกนั่นแหละคุณเข้าใจถูกแล้ว

ใช่พิธีกรก็มีพิธีกรก็มีอีกสองคน

แต่คนที่เราพูดถึงคนนี้พวกพี่พวกพี่ที่คิดอยู่ไม่ใช่นะคะ

เป็นเบอร์ใหม่มาแรงสวย ถูก
เป็นนางเอกมาใหม่คนที่เราไม่ใช่นางเอกอยู่นานแล้วด้วยนะ
เมื่อกี้เป็นนางเอกมาใหม่มาแรง

พรุ่งนี้ชาวอุดรเราจะไปลาวไปเวียงจันทร์ไหม

เราจะไปเวียงจันทร์กันด้วย เราจะขึ้นเครื่องบินกลับทันหรือเปล่า อุ้ยทันสิ

พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่อุดรหนองคายด้วยกันฮะสวัสดีฮะ